ปีก่อนแล้วกันนะคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ลองตะแลบหลายคนคงรู้จักกันดีค่ะ
เป็นหนังที่แจ้งเกิดพี่ทัศนตะกัวทุ่งนะ
แล้วก็เด็กชายตั๊กบริบูรณ์ด้วย

ใช่บอกว่าเรื่องนี้โด่งดังมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าต่อให้ผ่านมากี่ยุคกี่สมัย
พี่ทัศน์นัตตะกัวทุ่งนะเจ้าของเพลงเท้าไฟ

เพิ่มเติมคือมีงานแสดงแน่นค่ะ
พอกับงานโชว์ตัวร้องเพลงเลย
โดยคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
ร่วมกับเพื่อนนักร้องยุค เก้าสิบ ค่ะ
งานนี้พี่ทัศน์บอกเลยนะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องไขข้อ
โอ้โหคอลลาเจนเข้าอย่างดี
เพราะที่ผ่านมาค่ะซ้อมวิ่งทุกวัน
แล้วก็รับประกันว่าแฟนจะได้สนุกลืมวัยแน่นอน
สมกับที่ช่วยอุดหนุนนะคะซื้อบัตรหมดเกลี้ยง
บัตรเนี่ยขายหมดภายในสิบห้านาทีเอาสิ
เออนะคะส่วนพี่นิ้งกุลสตรีค่ะ

บทขายหมดแล้วเนอะก็ดีใจนะ
ขอบคุณสำหรับน้องหลายคนที่ติดตาม

พวกเราก็เตรียมตัวที่จะซ้อมเต้นกัน

ขาของเราหรือว่าข้อเข่าของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อย่างคอนเสิร์ตนี้พี่นิ้งแกจะมาแจมไหมคะหรือว่าไงเอ่ย

แต่คิดว่าถ้าพี่นิ้งมาแจมด้วยก็คงจะดี
รับรองคอนเฟิร์มความฟิตแน่นอนนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ทัศน์อดประทับใจแทนไม่ได้ก็คือ

พี่ตาบอยสเกาเนี่ยไปร้องเพลงที่โรงเรียนอนุบาลนะแห่งหนึ่ง
ตัวเล็กคุณผู้ชมค่ะดูนะดู
ฟังเสียงนะร้องเพลงขอคืนได้

ยขอคืนขอคืน นั่นน่ะสิสงสัยฟังคุณพ่อคุณแม่เปิดเอาไปดูกันค่ะ น้องเกิดไม่ทันนะ โหไม่น่าเชื่อดูนะ
ดูของพี่ตาเขาร้องเนี่ยโอ้โหเด็ก
เออว่ารักฉันทุ่มเทให้ไป
เออแบบเฮ้ย เด็กอนุบาลอะ
ร้องตามร้องเพลงพี่ตะได้ประทับใจ
ก็คือยินดีกับพี่ตะด้วยเนอะ

ไม่เล่นก็ไม่ได้ ไม่ได้จะชวนคุณขึ้นเวทีนะ
ให้ดูอยู่ข้างล่างพอ ดูอยู่ข้างล่างพอนะคะ